เพื่อปากท้องประชาชนเป็นนโยบายสำคัญของภูมิใจไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องสินค้าเกษตรเนี่ย
เราจะออกพระราชบัญญัติแบ่งปันกำไรให้กับสินค้าเกษตรตัวหลัก

ซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น
ไปแบ่งปันกำไรมาให้กับเกษตรกร
ภาคกลางเป็นที่รวมศูนย์รวมของทุกอย่างนะครับ

กรุงเทพมหานครกับปริมณฑลเนี่ย
เป็นแหล่งที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดี

ให้ทำงานจากบ้านมาหนึ่งวันแทนที่จะมาห้าวันเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านหนึ่งวัน
รวมทั้งการส่งเสริมให้มีการเรียนหนังสือออนไลน์
ซึ่งน่าจะทำให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สิ่งสำคัญสำหรับภาคกลางต้องยอมรับว่า
ภาคกลางเป็นแหล่งที่มีปัญหาเรื่องของการที่อุตสาหกรรมขยายเข้าไป
ในพื้นที่ลุ่มน้ำสภาพลุ่มน้ำลุ่มน้ำตอนนี้มีสภาพมีปัญหามากที่อุตสาหกรรม
ลุกล้ำไปในพื้นที่เกษตรกรรม
พื้นที่เกษตรกรรมก็มีปัญหาในเรื่องของคุณภาพดิน

เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ภูมิใจไทยเอง
ก็จะมีการผลักดันให้เกิดความสมดุล
การขยายเมืองออกจากกรุงเทพมหานครออกจากปริมณฑล
ไปยังจังหวัดรอบนอกจะต้องดำเนินการไป
เพื่อจะสร้างความสมดุลในการอยู่อาศัยของพี่น้องประชาชน
จำนวนพื้นที่จะต้องมีเป็นประโยชน์พอนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคน

เรื่องสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำท่าจีน

มันจะต้องได้รับการคลี่คลายโดยการสร้างความสมดุล
ในระหว่างในระหว่างที่อุตสาหกรรมบุกรุกเข้าไปนะครับ
ในขณะที่เกษตรกรรมแย่ลงนี่
แล้วแต่เป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงให้เกิดความดีขึ้นในการแก้ปัญหา

ซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เราสามารถที่จะต้องทำควบคู่กันไปได้
ระหว่างความเจริญของอุตสาหกรรมกับเกษตรกรรมนะครับ